เรามาตามความคืบหน้าเรื่องที่น่าเศร้าสลดนะครับ
ที่เกิดขึ้นกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ที่ตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีนะฮะ
แต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยถูกพ่อแท้
ข่มขืนตั้งแต่อายุสิบสองจนถึงสิบเจ็ด ห้าปีนะฮะ

เพราะว่าแม่แท้เนี่ยก็เป็นใจกับพ่อ

แถมยังบอกลูกว่าให้ยอมพ่อด้วย
ถูกต้องคือเด็กทนไม่ไหวต้องหนีออกมา
แล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากอา

จนที่สุดแล้วก็นำไปสู่การแจ้งความนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าของคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกสุชัยชาวพร้อมนะครับ
ภูมิกับการสพกุฎบากจังหวัดสกลนครนะฮะ
บอกว่าคดีนี้ที่หญิงสาววัยสิบเจ็ดปี

ตั้งแต่อายุสิบสองต่อเนื่องมาห้าปีนะครับ
มีผู้มาแจ้งความไว้เมื่อวันที่แปดตุลาคมนะครับ

ได้สอบปากคำน้องไปเมื่อวานนี้

ก็ไปแจ้งความต่อผู้ชายที่เป็นพ่อ

ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาแล้วก็ถูกคุมขัง
อยู่ที่เรือนจำจังหวัดสกลนครนะฮะ
คือตำรวจขออำนาจศาลในการฝากขังเอาไว้ระหว่างดำเนินคดี

ก็คือข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีนะฮะ
แล้วก็มีข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ที่เป็นผู้สืบสันดารโดยขู่เข็นด้วยประการใด
โดยเด็กอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้

ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นที่เป็นผู้สืบสันดาร

กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี

ถูกแจ้งเกิดว่าเป็นลูกของตากับยาย
แล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยทิ้งไปตั้งแต่เด็ก
ตากับยายรับเป็นพ่อกับแม่นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์เรื่องของอัตลักษณ์บุคคลของทั้งสองฝ่ายกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตำรวจบอกว่ามันมีผลกับทางคดีนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นพ่อยังให้การปฏิเสธนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนลูกสาวของตัวเอง
รับว่าเด็กคนนี้เป็นลูกสาวแท้

แล้วมารับต่อเมื่อตอนอายุสิบสองปี

ส่วนคนเป็นแม่ตำรวจยังไม่ได้สอบปากคำอะไรนะครับ

มีความชัดเจนทางคดีมากขึ้นก่อน
เดี๋ยวจะสอบปากคำถ้าพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง

วันนี้ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็อยู่ในพื้นที่กลางป่าของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
คือเส้นทางนี้ธุรกันดาลมากนะฮะสภาพบ้านที่เกิดเหตุเป็นกระท่อมไม้เก่า
พื้นสูงหลังเล็กไม่มีบ้านเลขที่นะครับ
รอบรอบก็เป็นไร่มันสำปะหลัง ในกระท่อมมีการนำผ้าใบมากั้นแบ่งเป็นสามห้อง
ตรงกลางเป็นห้องนอนของพ่อกับแม่ ขวามือเป็นห้องนอนของลูกสาวคนกลาง
ด้านซ้ายเป็นห้องนอนของลูกสาวคนโตนะลูกสาวคนโตคือคนถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
คำให้การระบุว่าผู้เป็นพ่อเข้ามาข่มขืนในห้องนี้นี่แหละ
แล้วก็หลายครั้งด้วยห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะครับ
ผู้ที่ช่วยเหลือเด็กเอาไว้ก็คืออานะฮะซึ่ง
วันนี้มีผู้ที่เป็นอาสะพ้ายให้ข้อมูลนะครับ บอกว่า
เด็กวัยสิบเจ็ดบ้านอยู่ใกล้กันกับบ้านที่เกิดเหตุ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับบอกว่าพ่อของเด็กสาวเคราะห์ร้ายเนี่ย
ปกติแล้วเป็นคนค่อนข้างโมโหร้าย ทำให้เป็นที่หวาดกลัวของคนในบ้าน
ส่วนเรื่องที่กล่าวหาว่าข่มขืนลูกสาวก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกัน
จนกระทั่งเรื่องมาแดงขึ้นตอนที่เด็กหลบหนีออกจากบ้านแล้วไปหาอาแท้
ส่วนคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยเขาเป็นอาสะพ้ายเขาอยู่บ้านใกล้กัน
คนเป็นพ่อก็ไปตามตัวกลับมาจนมีการแจ้งความเกิดขึ้นเพราะเด็กไม่ยอมกลับนะฮะ
แล้วตอนที่หนีเนี่ยก็เหมือนกับสภาพที่ท่านผู้ชมเห็นตอนที่ตำรวจบุกเข้าไป คือเป็นป่า

แล้วก็มาอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองสกลนครนะ

ลัดเลาะป่าเขามาตั้งแต่หัวค่ำจนสว่าง

พ่อตามมาก่อนงัดบ้งงัดบ้าน
จะเอาลูกกลับบ้านให้ได้

เขาก็เอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ

จังหวะนั้นเนี่ยเห็นหลานสาวเนี่ย
ถึงขั้นปากแตกเลือดอาบเลยนะ

พนมมือขอร้องผู้เป็นพ่อว่าเวลา
พ่อทำกับหนูเนี่ยพ่อไม่คิดว่าหนูเป็นลูกเหรอ

แต่ไม่ช่วยค่ะ อยู่เฉย ใช่

แล้วก็พาน้องเนี่ยไปหลบอีกบ้านหลังหนึ่ง

ทำไมมันถึงหนักขนาดนี้เกิดอะไรยังไงขึ้น

ถูกพ่อข่มขืนตั้งแต่อายุ๑๒

ปีเนี่ยพ่อขังอยู่แต่ที่บ้าน

ไม่อยู่แล้วเนี่ยก็นำไปสู่การแจ้งความ

ว่าพ่อคนนี้ชอบแตะอังลูก

มาจับหน้าอกลูกสาวอย่างเงี้ยเขาบอกเคย

เขาก็เลยเชื่อไงว่าเด็กโดนแบบนี้จริง

ส่วนอาสะพ้ายเนี่ยบอกว่า

รู้แบบชัดๆเจนนี่คือแบบพร้อมกันกับอาที่เพื่อนพาไปค่ะ
แต่ว่าเรื่องก้อนหน้านี่ก็แบบเฮาบ่กล้าเว้าเนาะค่ะเนาะ
เรื่องภายในครอบครัวเขา มันก็มีสงสัยคือสงสัยนักมาเมื่อน
ไปตลาดกับแม่เพื่อนค่ะ แม่แม่เพื่อนไปซื้อยาคุม
เจือนะค่ะ เพิ่นเพิ่นสิไปหายิงนกยิงหนูเพิ่นนะค่ะเอามาให้พ่อหอมแก้มแน่เป็นสินะค่ะเพิ่นก็
หอมแก้มลูกเพิ่นแล้วผัดมือเพิ่นผัดล่วงเข้าไปจับจับหน้าอกลูกสาวไปจังซี่นะ
ทีนี้ค่ะคนที่ให้ความช่วยเหลือกรณีนี้นะคะ
ทางเงินและนางสาวชะลิดาวัฒนาอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นสองพี่น้องเขาทำธุรกิจอยู่ในจังหวัดสกลนคร

ที่ใช้ชื่อว่าชะลิดาวัฒนะ
สองพี่น้องคนนี้บอกว่าพอรู้เรื่องก็ลงพื้นที่ไป
ก็ตรวจสอบพาไปโรงพยาบาลพาน้องไปตรวจร่างกาย

เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นในจังหวัดมาก่อนนะ
ที่สำคัญทั้งแม่เด็กแล้วก็ญาติของเด็ก

เข้าข้างพ่อกันทุกคนมีแค่อาของเด็กคนเดียว

แล้วทุกวันนี้เด็กที่เป็นผู้เสียหายยังกลัวอยู่นะคะ

ก็ต้องพยายามสร้างความไว้ใจให้น้องเขาปรับสภาพจิตใจ
แล้วก็ต้องมีการประสานหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาช่วยเหลือเยียวยาด้วยนะคะ
เพราะน้องเขายังหวาดกลัวกับทุกคนอยู่ไม่กล้าที่จะพูด
คนอื่นแต่แต่กับอ้อยนี่คือ ก็คุยกันได้ปกติแล้ว จากที่เขาปิดเราตั้งแต่แรกคือเขา
เพราะเขาเหลือ กันแค่ เหลือกันแค่สองคนอาหลังเอาง่ายๆ พยายาม คุยให้เขาแบบไว้ใจเรา

ทางย่าทางแม่คือให้ยอม
ยอมความซึ่งมันยอมความไม่ได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้เพราะมันมันเข้าสู่กระบวนการแล้วพอ
พอน้องโดนคุกคามน้องก็รู้สึกจะกลัว
เพราะว่าทางทางญาติก็มาบีบว่าให้ ให้หยุดเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ยอม
ยังไงก็พ่ออย่างเงี้ยแต่เรามองว่าถ้าพ่อจริงก็ไม่น่าทำกับลูกแบบนี้ ใช่
แล้วน้องก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครในเมื่อแม่เราก็ถาม
แล้วแม่ล่ะรู้ไหมเขาบอกว่ารู้ รู้มาตลอดแต่ก็ บอกให้ยอมไปรู้มาตลอด
พ่ออยากทำอะไรก็ให้ทำเราก็เลยมองเลยว่าหนูทนได้ยังไงตั้งห้าปี
เขาบอกว่าเขาไปไหนไม่ได้ โดนขังตลอดโดนอยู่ โดนขัง
เป็นที่นอนเป็นบ้านเป็นห้องแถวยาวแล้วก็ใช้ผ้ากั้น เถียงนา เถียงนา
แล้วก็เป็นผ้ากั้นเป็นห้อง พ่อ
เข้าไปกระทำหนูแม่เห็นไหมบางบางครั้งแม่เปิดเข้ามาเห็น
พ่อก็ไปตีแม่บีบคอแม่แล้วก็ทำน้องต่อ
อันนี้คือเราฟังดูแล้วมันในสังคมบ้านเรามันโหดร้ายนะกับคนที่เป็นลูก
ก็ถามว่าแล้วแล้วหนูยังใช้คำว่าพ่อ
เขาไหมเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดตรงนั้น
มันไม่มีคำพูดตรงนั้นออกมาแต่ให้หนูในละคุณความรู้สึกคือ
มันไม่ใช่คำว่าเนรคุณเพราะหนูถูกกระทำมาตลอด
คือเด็กก็เพิ่งเจอพ่อตอนอายุสิบสอง
มาเลี้ยงก็ข่มขืนเขาเลย จนถึงอายุ
สิบเจ็ด แต่ว่ายังปฏิเสธอยู่นะครับก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะ

ขณะที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร
ทราบเรื่องของเด็กสาวคนนี้แล้วนะครับ
ไปเยี่ยมแล้วไปเจอแล้วนะครับ
โดยเด็กผู้เสียหายสมัครใจที่จะอยู่กับอาต่อนะ

เพราะฉะนั้นทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร
ก็ให้อยู่กับอาแต่จะคอยดูแลนะ
เดี๋ยวจะเยียวยาพาไปฝึกอาชีพอะไรพวกนี้ด้วย
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือด้านคดีความกันต่อไป